ว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้ลงพื้นที่
กำชับทีมแพทย์ดูแลผู้บาดเจ็บ
และผู้ได้รับผลกระทบทางจิตใจอย่างสุดความสามารถ
รวมทั้งการดูแลจิตใจ
แม่ของสิบตำรวจเอกปัญญาผู้ก่อเหตุด้วยนะครับ

ที่นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายยกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เดินทางไปที่โรงพยาบาลจังหวัดหนองบัวลำพู
พร้อมนำทีมแพทย์เข้าไปพูดคุย

โดยใช้เวลาในการพูดคุยสั้นกับญาติ

โดยนายอนุทินยืนยันว่าจะประสานช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ

เพื่อให้ผู้บาดเจ็บมีชีวิตรอดหมดทุกคน
และจะไม่ให้มีตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีก

ได้เตรียมพร้อมทางการแพทย์อย่างเต็มที่
โดยประสานให้ผู้บาดเจ็บทุกรายถึงมือแพทย์แล้ว
โดยกระจายผู้บาดเจ็บสาหัสไปยังโรงพยาบาลต่าง
ทั้งในพื้นที่จังหวัดน้องบัวลำพู
และที่สำคัญคือที่โรงพยาบาลจังหวัดอุดรธานีนะครับ
ขณะเดียวกันหากเกินความสามารถในการรักษาผู้ป่วย
ก็ได้เตรียมพร้อมในการประสานเฮลิคอปเตอร์

เพื่อส่งต่อรักษายังโรงพยาบาลมหาบราช

เบื้องต้นได้สั่งการให้อธิบดีกรมสุขภาพจิต

ซึ่งเป็นทีมที่มีผู้เชี่ยวชาญโดยเฉพาะนะครับ
รวมทั้งยังมีการประดมทีมจากกรมสุขภาพจิต
เพื่อมาเยียวยาจิตใจญาติของผู้เสียชีวิต

ชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบทางด้านจิตใจ
ที่มีอาการซึมเศร้าหวาดวิตกและหวาดระแวงนะครับ
นอกจากนี้นายอนุทินยังสั่งให้นายยกอบต.
ดูแลสภาพจิตใจแม่ของผู้ก่อเหตุ
ตำรวจเอกปัญญาที่อยู่คนเดียวนะครับ
เนื่องจากไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์
โดยมีรายงานนะครับว่าหลังทราบว่าลูกชายก่อเหตุ
แม่ของสิบตำรวจเอกปัญญาถึงกับเป็นลม
ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าเสียใจมากที่สุดนะคะ
ยืนยันว่าไม่รู้ว่าสาเหตุที่ลูกชายก่อเหตุครั้งนี้ไม่

แต่แม่ยอมรับค่ะว่าลูกชายติดยาบ้า
แม่บอกว่าเคยตักเตือนไปแล้วให้หยุดให้หยุด
รวมทั้งมีปัญหาหนี้สินต่างๆด้วยนะคะ
คือคุณแม่น่ะเล่าให้ฟังว่าตัวของลูกชาย

แต่ตั้งแต่กลับมามาอยู่ที่บ้าน

ร่างกายสู้ผอมมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปนะคะ

ก็ได้ไปที่โรงพยาบาลอีกครั้งนะครับแล้วก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าว
บอกว่าผู้บาดเจ็บทั้งหมดนะฮะโดยเฉพาะทั้งที่เป็นเด็กสองคน
แล้วก็เป็นผู้ใหญ่อีกสองคนที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บเป็นเด็กที่โรงพยาบาลอุดรธานีนั้น
ขณะนี้อาการถือว่าอยู่ในอาการที่ดีขึ้น
ได้รับการรักษาจากทางแพทย์อย่างใกล้ชิดนะฮะ
แล้วก็ที่สำคัญนั้นในส่วนของกระทรวงสาธารณสุขเอง

ทั้งทีมแพทย์ที่ดูแลเรื่องของอาการบาดเจ็บ
แล้วก็ทีมแพทย์ที่ดูแลเรื่องของจิตใจนั้น
ในการดูแลประชาชนอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับ ค่ะ